คุณผู้ชมก่อนจะเล่าข่าวต่อไปนี้คงต้องบอกว่า
คนเราเนี่ยเมื่อเป็นหนี้แล้วต้องใช้หนี้เขานะฮะ

แต่ว่าเหมือนจะเป็นข่าวดีสำหรับคนที่เป็นหนี้

เพราะว่าถ้าคุณมีเงินเดือนไม่เกินสองหมื่นบาท

หนี้ไม่สามารถบังคับคดีโดยการอายัดเงินเดือนคุณได้
จากเดิมกำหนดเพียงแค่หนึ่งหมื่นบาท

ก็ไม่สามารถจะไปอายัดเงินเดือนของเจ้าเป็นลูกหนี้ได้นะครับ
ไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้ประกาศ
พระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมาย

ฉบับที่ สามสิบ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก
โดยมีใจความสำคัญเกี่ยวกับทรัพย์สินที่
ไม่อยู่ในความรับผิดแห่งการบังคับคดี

โดยเงินหรือสิทธิเรียกร้องของลูกหนี้

ไม่อยู่ในความรับผิดแห่งการบังคับคดี

ซึ่งบุคคลภายนอกได้ยกให้เพื่อเลี้ยงชีพนั้น
ให้มีจำนวนไม่เกินเดือนละสองหมื่นบาท
เงินเดือนค่าจ้างบำนานบำเด็ดเบี้ยหวัด

หรือลูกจ้างในหน่วยงานราชการ
เงินเดือนค่าจ้างบำนานค่าใช้จ่าย
สงเคราะห์หรือรายได้อื่น

คดีอายัดเงินเดือนของคนกลุ่มนี้ได้
รวมทั้งบำเน็ตหรือค่าชดเชย

ในลักษณะเดียวกันกับบุคคล

หรือตามจำนวนที่เจ้าพนักงาน

เงินชาปนกิจสงเคราะห์ที่ลูกหนี้ได้รับ

ในการดำเนินการชาปนกิจศพ

ให้บังคับใช้เมื่อพ้นกำหนด หกสิบ วัน

แต่ว่าทางด้านของนายคณิเชษ

แต่ว่าประมวลกฎหมายวิธีพิจารณา

ได้ปรับเปลี่ยนใหม่ห้ามเจ้าหนี้ไป
อายัดเงินของลูกหนี้ที่มี
เงินเดือนต่ำกว่า สองหมื่น บาทแทน

จะส่งผลกระทบทันทีกับสถาบันการเงิน
ที่เป็นผู้ให้บริการสินเชื่อ

ไปกู้เงินก็เป็นพนักงานทั่วไป

ไม่เกินสองหมื่นบาทต่อเดือนอยู่แล้ว

ต้องเพิ่มความเข้มงวดในการปล่อย
เชื่อกับลูกค้ากลุ่มนี้มากขึ้นตามไปด้วย

อันนี้มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย
คือคนที่เป็นคนมีรายได้น้อยและเป็นหนี้

แต่ฝั่งเจ้าหนี้เขาก็มองว่าถ้าคุณเป็นหนี้แล้วคุณไม่จ่ายจะทำยังไง
อันนี้ก็ต้องฟังทั้งสองด้านด้วยเหมือนกัน